เรื่องราวความเชื่อและแรงศรัทธากับพ่อปู่พญานาคค่ะ
เพราะว่าลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะมะปรางสุนทรีอ้วนอินค่ะ
เจ้าของเพลงดังฉันฝันว่าเธอมีคนอื่น
เชื่อว่าเธอคือลูกหลานพญานาค
คือแบบนั้นจริงคุณผู้ชมคำนี้เราจะได้ยินบ่อยนะคะ

เขาถามมาว่าหนูทำไมเชื่อแบบนั้น
เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนเกิดเป็นคนที่จังหวัดอุดรธานี

ซึ่งเป็นจังหวัดซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลหลักบ้านหลักเมืองของ
ประกอบกับก่อนที่คุณแม่ของเธอจะตั้งท้องค่ะ
ก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพรที่พระธาตุพนมคุณผู้ชม
ซึ่งเชื่อกันว่าใครก็ตามที่อยากได้ลูกเนี่ยค่ะ
อยากได้ลูกทรงลูกสาวก็ให้มาขอพรที่นี่ค่ะ

กลับไปปุ๊บนะคะคุณแม่ตั้งท้องทันทีก็ได้ลูกสาวสมใจแล้วก็สวยมาก
มีพญานาคริมแม่น้ำโขงเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะเวลาไปดูดวงอันนี้เป็นความเชื่อนะ
คุณผู้ชมหมอดูพระอาจารย์ดังก็ทักตลอดเลยว่า
น้องมะปลางหนูเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคแน่นอนเลยค่ะ

แล้วที่ขนลุกไปกว่านั้นนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าได้เดินทางไปขอพร

ให้ตัวเองมีงานมีเงินมีทอง
มีบ้านภายในหนึ่งปีเนี่ยไปไหว้มาเลย
ปรากฏว่าภายในหนึ่งปีปุ๊บปั๊บเธอมีครบทุกอย่าง

ที่สำคัญฟังให้ดีคุณผู้ชม
ถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวด
โอ้โหจะเป็นยังไงไปฟังน้องมะปรางกันหน่อยค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วใช่ค่ะ
ขอพรเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็รถค่ะ
พอได้ครบก็ได้มีโอกาสได้ไปลำบวงสวงให้ท่านด้วยค่ะ

ท่านก็ได้ให้มอบรถแล้วก็บ้านค่ะ

ให้มีบ้านให้มีรถเป็นของตัวเอง

มีเรื่องที่แบบตื่นเต้นด้วยก็คือ

เจ็ดงวดติดถูกลอตเตอรี่ค่ะ

แปดศูนย์ค่ะแปดศูนย์ค่ะ
เอาละค่ะเมื่อสักครู่ได้ยินกันชัดไหมคะ
น้องมาปรางฝากบอกนะคะว่ามีเลขในใจเหมือนกัน

ศูนย์ค่ะเอ อคุณผู้ชม อ่า

ความเชื่อว่าเป็นแบบมาจากแบบร่องลอย
แต่อันนี้ความเชื่อนะคะอดีตชาติ

ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยคือลูกหลานพญานาคตัวจริง
แล้วก็ไปเกิดที่จังหวัดอุดรอย่างที่บอกไปนะคะ

แต่ส่วนตัวดิฉันเป็นคนอีสานเหมือนกัน
เกิดอุบลอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไปโตที่สุริน

เราส่วนหนึ่งก็เป็นลูกหลานพญานาคค่ะ